วังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
บอกว่าที่นี่มีของดีของเด่นนะสองสาว ค่ะ
ไปเจอกับคุณป้าประกอบอาชีพทำทูบ
จากตะไคร้หอมกันยุงไร้สารเคมีขาย
นี่คุณป้าท่านนี้ฮะท่านชื่อว่าป้าทองสุกผางรัฐ

เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีอาชีพรับเหมาปลูกและดูแลสวนป่ายูคาลิปตัส

ก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างหนักนะแต่ก็ต้องทำเพราะไม่มีความรู้ในเรื่องการเรียนหนังสือมา
เธอบอกว่าเธออ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้แม้แต่ชื่อของตัวเอง
คุณป้าแกมีความฝันสิ่งที่อยากจะทำนั่นก็คือการทำทูบจากตะไคร้หอมกันยุงฮะ
เขาบอกว่าในหมู่บ้านเนี่ยเป็นป่าด้วย
ทุ่งนาก็มียุงมันชุกชุมซะละเกิน
ป้าทองสุกก็ลองผิดลองถูกไม่ย่อท้อ
สุดท้ายด้วยความพยายามได้สูตรทูบตะไคร้หอมกันยุกเป็นของตัวเอง

อารมณ์เหมือนทูบไหว้พระทั่วไปนี่แหละฮะ
ทุกวันนี้นะเธอบอกว่าต้องซื้อเครื่องบดผสมวัตถุดิบต้นตะไคร้หอม
รวมทั้งเครื่องอัดดอกทูบเนี่ยสร้างมาเป็นแบบนี้เลย
แล้วอนาคตเดี๋ยวจะสร้างเป็นโรงงานใหญ่โตเป็นโรงเรือนเลย
แล้วขายในกลุ่มชาวบ้านในราคาสามร้อยกรัมห้าสิบบาทหรือห่อละห้าสิบบาท
ซึ่งผลตอบรับดีมากตอนนี้เร่งผลิตงานเข้าไง
งานเข้าเยอะแล้วก็ต้องเร่งผลิตส่งให้ทันกับความต้องการของลูกค้า
เขาบอกว่าลูกค้าชอบมากเอาไปจุดแล้วเนี่ยมันดี
ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างที่ผมบอกครับ
ทูบหอมออร์แกนิคไม่มีสารเคมีนะครับ
หากใครสนใจสามารถสั่งได้ทูบหอมแม่ทองสุก
หมายเลขโทรศัพท์ผมขึ้นให้สองเบอร์เลยนะฮะ ศูนย์ แปด เก้า

เป็นยังไง ควันออก ยุงหนีเลย โอเคหอม เออ ประโยชน์กันดี